สวัสดีครับ ถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิ
สิทธิ์มหันนะครับคุณผู้ชมครับหนึ่งเรื่องตอนนี้ที่
ต้องจับตามองเป็นพิเศษก็คือเรื่องของกระแสข่าวที่ออกมาบอก
นี้เมืองไทยของเราอาจจะต้องเผชิญกับอุณหภูมิที่ร้อนที่สุดในรอบ ห้าสิบ ปี
ข้อเท็จจริงกับประเด็นดังกล่าวนี้เป็นอย่างไร
วันนี้เราจะมาตรวจสอบพร้อมกันนะครับ
แต่ก่อนอื่นเรามาดูผลการประเมินจากระบบพยากรณ์อากาศไทยรัฐทีวีกันก่อนนะครับ
ประมาณ สี่สิบ องศาเซลเซียตในบริเวณตอนกลางของประเทศนะครับ
พรุ่งนี้คำนวณต่อไปนะครับในช่วงบ่าย
คาดการณ์ว่าอุณหภูมิจะสูงกว่านี้เล็กน้อย
อยู่ที่ประมาณ สี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียต
แล้วก็คาดการณ์ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปตลอดสุดสัปดาห์

ที่เป็นแบบนี้ก็เนื่องมาจากหย่อมความกดอากาศ
ต่ำมาเนื่องมาจากความร้อนหรือว่าหย่อมความร้อน
ปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ทำให้บริเวณตอนบนจนถึงตอนกลางนั้นได้เจอกับอากาศที่ร้อนถึงร้อนจัดในบางพื้นที่
เราจะมาพูดคุยกับอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ
คุณวัญชัยตอนนี้อยู่ในสายกับผมแล้วนะครับ

ท่านครับสรุปว่า สิบเจ็ดถึงสิบเก้า เมืองไทยของเราจะร้อนที่สุดในรอบ ห้าสิบ ปีจริงหรือเปล่าครับ
ไม่ละครับ เพราะว่าช่วงนี้ดวงอาทิตย์ยังไม่ขึ้นมาตั้งฉาก

ปกติในช่วงฤดูร้อนนะครับ ครับร้อนที่สุดจะช่วงไหนครับ
คาดว่าอยู่ในช่วงประมาณปลายเดือนของเดือนเมษายนนะครับ
ซึ่งจะเป็นช่วงดวงอาทิตย์เข้ามาตั้งฉากประเทศไทย แสงแดดก็จะลงมาประเทศไทยมากขึ้น
นะครับและเป็นการลงแบบตรง เพราะฉะนั้นเราจะได้รับความร้อนจากตรงนั้นมากกว่าครับ
สรุปก็คือ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า นี้ อากาศทรงๆแบบนี้นะครับ
ร้อนจริงจริงก็คือเมษาถูกไหมครับอีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องของ
คลื่นความร้อนครับเมืองไทยของเรามีโอกาสมากน้อยแค่ไหนที่จะต้องเจอกับปรากฏการณ์ดังกล่าวครับ
ครับถ้าพูดถึงคลื่นความร้อนเราต้องมองที่มาของคลื่นมาจากไหนนะครับ
เพราะปกติแล้วคลื่นความร้อนที่เกิดในทั่วโลกก็จะมาจากแหล่งความร้อนคือแถบทะเลทรายนะครับ
อากาศที่เย็นกว่า อากาศโดยทั่วไปนะครับ ครับ
เรื่องอากาศนี่เป็นเรื่องที่ที่คนไทยคนไทยสนใจมากขึ้นในช่วงนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ติดตามจากกรมอุตุนิยมวิทยาโดยตรง
ซึ่งเราจะมีข้อมูลที่มีการเรียกเปลี่ยนข่าวจากทั่วโลกมานะครับ
ครับพยากรณ์อากาศเป็นการคาดหมายซึ่งจะมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะครับ
เพราะฉะนั้นข้อมูลต่างนี่จะต้องมีที่มาถ้าตรวจสอบได้
สุดท้ายนี้ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับช่วงที่เมืองไทยของเราจะต้องเจอกับอากาศที่ร้อนที่สุด
ไม่ใช่ช่วงนี้แน่นอนแต่ว่าจะเป็นช่วงเดือนเมษายนย้ำอีกครั้งนะครับ

ก็อยู่ในช่วงครึ่งหลังของเดือนเมษายนแต่ละพื้นที่จะไม่เหมือนกันนะครับ
ก็ขึ้นกับว่าในวันนั้นๆจะมี มีเมฆมีลมพัดหรือเปล่ามีเมฆหรือเปล่ามีฝนตกหรือเปล่านะครับ
แต่อยู่ในช่วงประมาณครึ่งหลังของเดือนเมษายนเป็นส่วนมากครับ
ครับขอบคุณครับนี่คือหนึ่งคำยืนยันนะครับจากอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาคุณวันชัยศักดิ์อุดมชัยนะครับ
อย่างที่บอกไปช่วงนี้อากาศยังทรงแบบนี้แน่นอนนะครับ
อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส
แต่เราจะเจอร้อนจริงก็คือช่วงหลังกลางเดือนเมษายนเป็นต้นไป
แต่ถึงอย่างไรก็ตามแต่สภาพอากาศช่วงนี้คงต้องดูแลรักษาสุขภาพเป็นพิเศษด้วย

ผมคุปตันนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ